ไปร่วมวิ่งร่วมกับพี่ตูนมาแล้วด้วยนะคะ

แล้วก็ได้หุ่นที่พึงพอใจมากแล้วด้วยค่ะ

วิ่งวิ่งได้เดี๋ยวนี้แข็งแรงพี่หอยอะ
หลังจากที่ประกาศขอฟิตหุ่นรีดไขมันเพื่อพิชิตใจหญิงนะคะ

เสนาหอยเกียรติศักดิ์ก็ปล่อยภาพซิกแพคของตัวเองออกมานะคะ

โดยเจ้าตัวเนี่ยเผยว่าปลื้มใจกับผลลัพธ์ที่ออกมาแบบสุดค่ะ
ซึ่งถือว่าที่ผ่านมาความตั้งใจที่กำหนดไว้ไม่ล้มเหลว
พร้อมบอกถึงเคล็ดที่ไม่ลับด้วยว่า

และพยายามหาวิธีออกกำลังกายให้พอเหมาะพอดีกับร่างกายของแต่ละคนค่ะ
การออกกำลังกายเป็นสิ่งที่ทำให้เราไม่ใช่แค่แข็งแรง
เราดู smart เราดูแบบว่าจิตใจผ่องใส
แล้วก็มันโล่งอะมันมันทำอะไรมันก็จะดีไปหมดอะ
เทคนิคของเราคือหนึ่งคือใจก่อน
เหมือนพี่ตูนเลยคือใจมาได้พอใจได้เสร็จปั๊บ
เราพยายามทำในสิ่งที่เราหาแรงบันดาลใจ

ผมพอใจมากครับแล้วก็มันมันยากอยู่ตรงไหนรู้ไหม
ยากหยุดทำให้ อยู่แค่นี้ไปตลอด

ยากที่สุดคือการรักษาให้มันอยู่แบบนี้ตลอดไปนะคะ
ทางนี้ก็เสนาหอยเขาก็ยังเผยถึงความรู้สึกค่ะ
ที่มีโอกาสไปร่วมวิ่งกับนักร้องหนุ่มใจบุญ
โครงการเก้าคนละเก้าว่าถึงแม้ว่าจะเหน็ดเหนื่อยขนาดไหน
แต่สิ่งที่ทำเนี่ยเป็นประโยชน์เพื่อผู้อื่นตนเองก็สุขใจค่ะ
ก่อนจะชื่นชมตูนว่าตูนเป็นคนที่มุ่งมานะ
แล้วก็ทุ่มเทด้วยหัวใจพร้อมกับฝากให้ทุกคนนะคะ
ร่วมกันช่วยเหลือให้โครงการนี้ประสบความสำเร็จด้วยค่ะ
เหมือนแบบพี่ตูนอยากจะบอกกับทุกคนว่าอยากให้คนไทยทุกคนเดินได้วิ่งได้

น่าจะเป็นแรงบันดาลใจในหลายๆโครงการ
คนไทยให้ความร่วมมือและก็รักกันเสมอ
คนไทยรักกันเสมอแน่นอนนะคะเชื่อว่าโครงการเก้าคนละเก้าเนี่ยประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนนะคะ
แล้วก็ในวันที่แปด เก้า สิบไทยรัฐทีวีของเราจะไปเกาะติดบรรยากาศการวิ่งของพี่ตูนมาฝากคุณผู้ชมด้วยนะคะ
เดี๋ยวส่งน้องผู้สื่อข่าววิ่งตามไปด้วยดูสิ

สักกี่เมตรหรือกี่กิโลไม่รู้จะไหวหรือเปล่า

เพื่อนๆ คะ ถ้าไม่อยากพลาดชมรายการบันเทิงไทยรัฐกับพวกเราที่แซ่บทุกสิ่ง

แล้วคุณจะไม่พลาดชมรายการดีๆ อีกต่อไป